ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้เขามีการรวมตัวดาวสวยระดับตำนาน
แต่ละคนนี้บอกเลยนะคะว่าเป็นนางร้าย
เข้ามารวมตัวกันในงานปาร์ตี้ฉลองวันคล้ายวันเกิดให้กับพี่โอพักจีราจ้า
แต่ละคนนี่โอ้โหสวยเสียทั้งนั้นเลยนะคะ
คิดว่าหลุดออกมาจากละครสมัยก่อนที่เราเคยดูกันนะคุณ
คือดูกันตามภาพเลยนะคะนี่แน่ใจนะว่าเป็นงานปาร์ตี้วันเกิดจริง
คุณดูนะเพราะเราคิดว่าเป็นงานประกาศผลรางวัลอะไรสักอย่างหนึ่ง
ตัวแม่แต่ละคนโอ้โหเขาจัดเต็มมากที่สุดในโลกไปเลย
ทั้งพี่เอ๋พรทิพย์พี่ฮาน่าทัศนาวลัยคุณเมปฏิดาหนิงปณิตา
กระแตสุภักษรนานาเรบิน่าโอ้โหแต่ละคนแค่ได้ยินชื่อก็คือปังมากคุณผู้ชม
แล้วทุกคนก็ล้วนแล้วแต่จัดเต็มมาร่วมฉลองปาร์ตี้วันเกิดให้กับพี่โอภาจิราในวัยเท่าไหร่รู้ไหมจ๊ะ
กรัฐค่ะโอ้โหนี่คือดูหน้าแล้วอะอย่าดูอายุเลยนะจริง
เพราะว่าหน้าตาเนี่ยสวนทางกับอายุมากเลย เอ้ยบอกเลยว่าสวยทั้งนั้นเลยคุณผู้ชมค่ะ
ลืมอายุไปได้เลยนะยิ่งมารวมตัวกันนะโอ๊ยสองร้อยกว่าแล้วนะโอ้ไม่ใช่อายุเท่าไหร่แล้ว
เออไม่รู้แหละแต่ว่าหน้าตาของเขายังเด็กกันอยู่เลย สวยเฟี้ยวกันอยู่เลยนะคะ ใช่
คือต้องบอกเลยนะว่าถ้าย้อนกลับไปเมื่อประมาณห้าหรือว่าสิบปีที่แล้วเนี่ย
แก๊งตัวแม่แก๊งนี้แหละที่มีผลงานละครสร้างชื่อเยอะแยะมากมาย
เป็นตัวร้ายทั้งเด่นทั้งโดนของแฟนมาแล้วทั่วทั้งประเทศนะคะ
และเมื่อตัวแม่เขามารวมตัวกันทั้งทีแน่นอนคุณผู้ชมกิจกรรมก็เยอะแยะลึ่มนะคะ

ใช่แล้วดูนะอายุเท่าไหร่กันแล้วนี่นั่งย่อกันแบบสุดขาเลยนะ

แก๊งนี้เขาก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะคะ
นัดแนะกันมาอย่างดิบอย่างดี
รีบเต้นแล้วก็รีบกลับไปเลี้ยงลูกกันต่อ

เห็นแก๊งแม่เขารวมตัวกันแบบนี้แล้วก็ไม่ต้องพูดถึงเรื่องการนับอายุเลยนะคะ
เพราะแต่ละคนเนี่ยสวยเสียมาก

มีเคล็ดลับความสวยให้อยู่ยงคงกระพันธ์แบบนี้
อย่าลืมบอกเคล็ดลับดีเขาให้กับพวกเราบ้าง
โดยเฉพาะเคล็ดลับคอลลาเจลในข้อไข่เนี่ย

เออ โอ๊ยโอ๊ยขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ เออ
ฮิตกันคุณผู้ชมไปลองเล่นดูนะดิฉันก็

ยังไม่แปรบอกเก่าคอลลาเจนยังเหลือ ก็เป็นกิจกรรมนะคะ